ดูเรื่องราวของรองประธานสปทที่
อาจจะไปทำร้ายร่างกายเด็กเสิร์ฟหรือเปล่านั้น
การขับเคลื่อนประเทศตามรถแมพติดตามทั้งหมดกับคุณรพีพันธ์ เรือนศรีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลครับ ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานการประชุมคสช.ค่ะ
ซึ่งคาดว่าจะมีการหารือเกี่ยวกับการผ่อนปรนมาตรา สี่สิบสี่
ในการควบคุมพื้นที่วัดพระธรรมกายนะคะ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีเองก็ขอสื่ออย่าถามซ้ำ

พอได้ตอบคำถามไปหมดแล้วก่อนหน้านี้ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
เป็นประธานการประชุมคสช.ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี
โดยคาดว่าจะมีการรายงานผลปฏิบัติการกับวัดพระธรรมกาย
เพื่อจับกลุ่มพระธรรมชโยในช่วงเกือบหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
รวมถึงพิจารณาผ่อนปลนคำสั่งมาตรา สี่สิบสี่
ในการควบคุมพื้นที่วัดพระธรรมกายและโดยรอบ
ทางนี้จากการสอบถามนายกรัฐมนตรีถึงความชัดเจน

นายกรัฐมนตรีระบุว่าได้ตอบคำถามดังกล่าวไปหมดแล้ว

ด้านพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบก
ก็ยืนยันนะคะว่าแม้สถานการณ์จะคลี่คลายแล้ว
แต่ยังจำเป็นต้องคงมาตรา สี่สิบสี่
รวมถึงวางกำลังตำรวจและทหารในการดูแลความปลอดภัย

เพราะตามใดที่ยังไม่พบตัวพระธรรมชโย
สถานการณ์ก็ยังไม่น่าไว้วางใจค่ะ ณเวลา
ความกังวลก็ยังมีอยู่นะครับตราบใดที่ยังไม่ พบตัวท่านธรรมชโยในเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราดูแลอยู่ คือเราจะมีการขยาย ขณะที่พันเอกวินไทยสุวารีโฆษกคสช.ระบุนะคะว่า

ดี เอส ไอ ที่จะประเมินสถานการณ์
ร่วมกับเจ้าหน้าที่โดยอาจปรับลดจำนวนลง

คือขณะนี้ทาง ดี เอส ไอ เองก็คงจะเป็น

สำหรับกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ย
ในเบื้องต้นเองทาง ดี เอส ไอ ก็คงจะจะพิจารณา
ร่วมกับทางทางทางเจ้าที่ที่ที่ไปให้การสนับสนุนนะครับว่าจะมีความจำเป็นมากน้อยเพียงไหนแต่ว่าเมื่อกี้ทาง
ทางผู้บังคับบัญชาท่านท่าน ผบทบท่านก็ท่านก็ท่านก็ ได้เมื่อกี้ได้ชี้แจงแล้วนะครับว่าอาจจะต้องมีการ
ลดระดับมาตามความเหมาะสม
ส่วนวาระการประชุมครม.ที่น่าสนใจวันนี้คือ
สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเสนอร่างพระราชบัญญัติแผน
ขั้นตอนการดำเนินการปฏิรูปประเทศพศ.
โดยสาระสำคัญคือกำหนดให้มีคณะกรรมการด้านต่างๆ
วางหลักเกณฑ์วิธีการและระยะเวลาการจัดทำแผนปฏิรูปประเทศ
รวมถึงต้องกำหนดกลไกการมีส่วนร่วมของประชาชน
และร่างพระราชบัญญัติการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติพศ.
ที่กำหนดให้มีคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ

กำหนดเป้าหมายระยะเวลากลไกการติดตามตรวจสอบ
รวมถึงการมีส่วนร่วมของประชาชนเช่นเดียวกันค่ะ
นอกจากนี้ต้องจับตาถึงวาระการหารือ
เพื่อดำเนินการเรียกเก็บภาษีกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท
จากนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
หลังจากเมื่อวานนี้นะคะนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ได้เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าหารือค่ะ

รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ